สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้พระหัสสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดกรสินมีอุบัติเหตุรถเก่งพุ่งชนรถแวนที่ขับออกมาจากซอยแล้วก็ตัดหน้าอย่างกระชั้นชิด
ทำให้รถได้รับความเสียหายทั้งสองคันนะครับมีผู้บาดเจ็บสี่คน
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจและกู้ภัยเขาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหลังเกิดอุบัติเหตุรถชนกันหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งบนถนนสายกาฬสินธุ์สมเด็จในพื้นที่ตำบลโพนทองอำเภอเมืองกาฬสินธุ์
ที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บสี่คนกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลกาลสิน
กลางถนนพบรถเก๋งสีแดงคู่กรณีอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยินเช่นกัน
ตำรวจสอบสวนนายชาญชัยโชติสวัยอายุ สี่สิบสอง ปี คนขับรถเก๋งสีแดงทราบว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากตัวเมืองกาฬสินธุ์มุ่งหน้าอำเภอสมเด็จ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งและเป็นทางแยกเข้าหมู่บ้าน
พยายามหักหลบแต่ไม่พ้นจึงพุ่งชนอย่างจัง
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะคนขายกระปุกออมสิน
รถย้อนสอนไปตามถนนแต่แล้วก็ถูกรถจักรยานยนต์ที่ขี่อยู่เลนซ้ายชนอย่างจัง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง
ริมถนนจรัญญานนท์ตำบลบางวัว

นายสมจิตเอื้องไพรอายุหกสิบเก้าปี

ขณะเกิดเหตุกำลังเข็นรถไปขายกระปุกออมสิน

มีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีแดง
ซึ่งคนขับขี่เป็นผู้หญิงขี่มาชนเต็มแรง

ทำให้คนขับขี่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
หลังเกิดเหตุคนขับขี่รถจักรยานยนต์
จ่ายเงินค่ากระปุกออมสินที่ตกแตก สามร้อย บาท

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถกระบะคันหนึ่ง
ขับพุ่งชนแบรีเออร์พลาสติกตรงเกาะกลางถนน
แล้วถอยชนซ้ำไปมาอยู่หลายรอบ

ก่อนที่รถคันนี้จะขับหนีไปอย่างหน้าตาเฉย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ริมถนนสายสกลนครอุดรธานี

สกลนคร ซึ่งขณะเกิดเหตุ
ไม่มีใครรู้ว่าคนขับเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
จากการตรวจสอบพบว่ามีรอยครูดเป็นทางยาวของผิวถนน
แท่งแบรีเออร์และแท่งพลาสติกกั้นเกาะกลางถนนได้รับความเสียหาย
ล่าสุดตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวคนขับรถกระบะหัวร้อนรายนี้
มาดำเนินคดีตามกฎหมาย ตำรวจสภ.คลองท่อมและกู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังเกิดอุบัติเหตุบนถนนเพชรเกษมในพื้นที่ตำบลเพหลาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
ปลาสดที่บรรทุกมาตกกระจัดกระจายภายในรถมีผู้บาดเจ็บสาหัสสองคน
กู้ภัยเร่งใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ห่างออกไปประมาณ สามสิบ เมตร พบรถกระบะสี่ประตูอยู่บนเกาะกลางถนน
สภาพรถพังยับเยินไม่ต่างกัน
กู้ภัยรีบช่วยเหลือคนขับที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีฝนตกลงมาทำให้ถนนเปียกลื่น
รถกระบะสี่ประตูกำลังมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองกระบี่
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนน
แล้วชนกับรถกระบะคู่กรณีที่บรรทุกปลามาเต็มคันอย่างจัง
ทางนี้ชาวบ้านที่มุงดูเหตุการณ์แสดงน้ำใจ
ช่วยกันเก็บปลาสดใส่ลังให้กับเจ้าของ
เพื่อรอญาติคนเจ็บมารับกลับไปขายอีกครั้ง